ที่พูดถึงเรื่องของแก้จนเรื่องของต่างนานาเนี่ยจะทำได้ไหม
พลเอกประวิทย์เป็นประธานสัญหาสว.
นโยบายต่างมันจะไปถึงฝันไหม
แต่ท่านมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร
ท่านไหนก่อนดีท่านกิติรัฐก่อนดีกว่าอ่าเชิญเลยครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ท่านยกเรื่องสองร้อยห้าสิบสวเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำได้ไม่ได้ตรงไหน มีความ
เพราะผมมีความเชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทั้งจากระบบเขตและระบบบัญชีรายชื่อ ห้าร้อยคนเนี่ยครับ
ตัวชี้วัดว่าใครจะได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็คือการมีเสียงข้างมากบน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละ นะครับ อืม
แม้ว่า ในรัฐธรรมนูญจะอนุญาตให้ สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะลงคะแนนเสียงได้เนี่ย
ผมก็ยังมั่นใจว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็จะดูเจตนารมณ์ของประชาชน นะครับ ครับ
ว่าท่าน เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคไหนค่ายไหนอย่างไร
แล้วก็บนความจริงด้วยนะครับว่าในการบริหารจัดการต่อไปข้างหน้าเนี่ย
การจะผ่านกฎหมายจะต้องผ่านจากสภาล่าง ให้ได้ซะก่อน ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสในสภาล่างเนี่ย
น่าจะเป็นตัวกำหนด นะครับว่าจะมีการ บริหารจัดการโดยพรรคไหน
หรือพรรคร่วมรัฐบาลกลุ่มไหน นะครับเพราะฉะนั้นผมผมไม่คิดว่าเรื่อง สองร้อยห้าสิบ สว จะเป็น ประเด็นอะไรนะครับไม่ใช่ปัญหา
อะทางปชปล่ะครับประชาธิปัตย์
ผมอยากให้เริ่มต้นจากห้าร้อยท่านในสภาผู้แทนราษฎรก่อน

ถ้าห้าร้อยท่านเห็นควรให้ใครมาทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็อยากให้จบตรงนั้นและฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
ครับ อะต่อเลยฮะเชิญครับ

ถ้าพรรคการเมืองใดเนี่ยนะครับสามารถชนะแล้วได้เสียงมากพอไปเลือกประธานสภาพรรคการเมืองนั้นนะครับมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ถึงสวหรอกครับ ครับ